อาจารย์วันนอร์ครับประธานรัฐสภาครับ
อาจารย์วันมุธมัธนอมธายืนยันว่า
แม้ว่าตัวของท่านเองและสสบางส่วน
จริงแล้วช่วงสัปดาห์หน้ามีคิวเดินทางไปต่างประเทศ
ประชุมรัฐสภาอาเซียนที่อินโดนีเซีย ห้าถึงสิบ สิงหา
แต่คิดว่าการประชุมรัฐสภาในวันที่ สี่ สิงหาเนี่ย
น่าจะไม่มีการเลื่อนออกไปแล้วล่ะ
ก็คิดว่าถ้าปักหมุดว่า สี่ สิงหาจะมีการประชุมร่วม สอง สภา

ก็เป็นไปได้ว่าวันนี้ จะเร่งหารือ
และออกวาระการประชุมให้แล้วเสร็จ
เพราะถ้าไปออกวาระการประชุมวันที่ สาม สิงหา
เดี๋ยวมันจะกระทันหันกระชั้นชิดเกินไป
ส่วนการประชุมสภาในวันนั้น สี่ สิงหาคม

กับ สอง การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา
เพื่อจะปิดสวิตช์ตัดอำนาจสวในการโหวตนายกร่วมเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องรอดูรอดูอะไร
รอดูว่าสารรัฐธรรมนูญนั้นจะรับคำร้อง
จากผู้ตรวจการแผ่นดินที่ยื่นเรื่องไปก่อนหน้านี้หรือไม่

ประชุมวาระหนึ่งเสร็จก็ต่อวาระสอง
แต่ถ้าหากศาลท่านรับคำร้องทำยังไงต่อครับ

ก็เดี๋ยวรอดูว่าคำวินิจฉัยจะออกมาอย่างไร
หลังจากนั้นอาจจะสลับเอาวาระแก้มาตรา สองร้อยเจ็ด
ขึ้นมาหารือเป็นวาระแรกแทนก็ได้
นี่ก็จะเป็นกรอบแนวทางในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ
การประชุมน่าจะเกิดขึ้น สี่ สิงหาคม
ส่วนกรณีที่คุณทักษิณจะกลับเมืองไทย
ถามว่ามีผลกระทบอะไรไหมกับการโหวตเลือกนายก
และกรณีที่ผู้พันปุ่นนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีเนี่ย

แก้กฎหมายคืนความเป็นธรรมให้กับอดีตนายกทักษิณ
ลองฟังว่าประธานรัฐสภาท่านจะตอบว่ายังไงฮะ
ศาลไม่รับคำร้อง เราก็พิจารณาวาระแรกได้

ถ้าศาล รับคำร้องแล้วก็มีเงื่อนไขอย่างไร
อย่างน้อยเราก็จะพิจารณาวาระสองก่อน
คือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอไป หารือกับผู้เกี่ยวข้อง
เพื่อจะว่าจะออกวาระการประชุมรัฐสภา
เพื่อประชุมวันที่สี่ได้หรือไม่อย่างไร
ไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยครับ
ไม่เกี่ยวนะครับแต่บทบาทของสภาก็เป็นบทบาทของฝ่ายนิติบัญญัติ
ก็ต้องทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ และข้อบังคับ ของสภาต่อไปครับ หากว่า เพราะฉะนั้นก็วันที่สี่ก็ กลับมาจับตาดูกันอีกครั้งหนึ่งใช่ครับ